ไปกินโรตีที่จังหวัดราชบุรีร้านนี้ก็เด็ดขายมานานตั้งยี่สิบปีแล้วครับ
ร้านนี้ก็ดีเหมือนกันแผ่นละห้าบาทใส่ไข่สิบห้าบาทนะจ๊ะ
โรตีเจ้าอร่อยฮะเขาตั้งเตาเปิดกระทะขายอยู่ที่ตลาดนัดเบิร์ดคลองถม
อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีมีคุณพรชัยเขียวเฟื่องอายุหกสิบปี
แต่ที่ฟาดไม่ใช่ฟาดอะไรฟาดโรตีจ้า มือฟาดก็ต้องมีฝีมือ
บี้แบนอย่างนี้แล้วดูแป้งโรตีเขาดิโอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ย
เขาบอกว่าเมื่อทอดเสร็จแล้วนะส่งต่อเลย
เมีย เมียและลูกสาวรอรับที่จะราดนม ไปไหน
แล้วก็ห่อกระดาษให้กับลูกค้าที่มารอรับซื้อ

แต่ถ้ามีโปรโมชั่นช่วงนี้แล้วก็คือซื้อสิบฟรีหนึ่งครับ
จัดไปนี่กรอบแบบนี้คุณผู้ชมดูเอาแล้วกัน
คุณพรชัยเล่าว่าเดิมทีเขาขายผลไม้นะ
ไม่ได้มีความรู้เรื่องของโรตีมาก่อน
แล้วทีนี้ขายผลไม้ดูมันไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่
หันไปเรียนรู้การทำโรตีจากญาติ
และนำมาปรับสูตรต่อยอดเป็นของตัวเอง

นี่ห่อเป็นห่อแบบนี้เอาจริงเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้แล้วนะ

ดีทุกวันนี้มีลูกค้าประจำขายได้เนี่ย
วันหนึ่งก็สัก หนึ่งพันแปดร้อย ชิ้น
มีลูกค้าประจำนี่ได้ยินเสียงทอดไหม เออได้ยินเสียงแบบนี้แล้วมันโอ้โห ชวนหิวนะเขาบอกเขาขายเฉพาะวันพุธและวัน

หนึ่งวันก่อนขายจะมีการเตรียมวัตถุดิบผสมแป้งแล้วก็ปั้นก้อนโรตีไว้เพื่อขายในวันรุ่งขึ้นโรตี
กลมกรอบเนี่ยขายเนี่ยนะฮะมีสองแบบใส่นมชิ้นละห้าบาทใส่ไข่ซึ่งทอดใส่พิมพ์เอาไว้ได้
โรตีที่ไข่ฟูเนี่ยแตกต่างจากร้านอื่นด้วย

เหมือนไข่เจียวเลยอะ

เขาบอกว่าปัจจุบันแม้ว่าวัตถุดิบหลายอย่างราคาจะขึ้น
แต่เขาขายในราคาเดิมก็คือแบบธรรมดาห้าบาท
ใส่ไข่ก็สิบบาทสิบห้าบาทก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชมนะ
แวะซื้อหากันได้นะคุณผู้ชมนะที่ตลาดนัดเบิร์ตคลองถม
ทุกวันพุธและวันเสาร์
ขายแต่สิบโมงเช้าจนถึงสองทุ่ม
บอกเลยว่ายังไงขายราคาเดิมอยู่แล้ว
เขาบอกว่าลูกค้านะเอาจริงคุณมาเนี่ย
ถือเงินมาสักห้าสิบบาทคุณอิ่มแล้วเอาจริงค่ะ
แล้วดูหน้าตาเขาพอราดนมไป
ฉ่ำมันฉ่ำมาก